แล้วก็ยังคงมีความช่วยเหลือให้อยู่ตลอดเลยนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
และในฐานะโคศกพิเศษกองทัพเรือ
ก็มาพร้อมกับคณะสมาชิกชมรมพัฒนาสัมพันธ์
ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ
ได้นำแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือนะคะ
เพื่อนำไปใช้ในการภารกิจต่าง
ซึ่งเป็นไปตามโครงการป้องกันเรือรบไทยจากภัยโควิด สิบเก้า
โดยแพนเค้กเนี่ยยังได้ให้กำลังใจกับบุคลากรทุกคน
ปฏิบัติหน้าที่ในยามวิกฤตแบบนี้อีกด้วยนะคะ
บอกว่าเธอคนนี้นี่เป็นนักแสดงน้ำดีอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่งานราชงานหลวงนี่ไม่พร่องเลยนะคะ
กิจกรรมเพื่อสังคมที่ทำมาโดยตลอด
และยิ่งโควิดสิบเก้าแบบนี้จะได้เห็นหน้าแพนเค้กอยู่บ่อยครั้ง